ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นภัยใกล้ตัวที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
เพราะมันอันตรายมากเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปภาพ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะจอดติดไฟแดงอยู่
แล้วเดี๋ยวลองดูค่ะมีอะไรร่วงตกลงมา
คือมันเฉียดไปนิดเดียวใจหายเลยอะค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะเราวงกลมสีแดงเอาไว้ให้
ตุ๊บลงมาแบบโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วจอดติดไฟแดงอยู่
ไอ้สิ่งที่มันร่วงตกลงมาค่ะคุณผู้ชม
มันคล้ายกับแท่งปูน
กว้างยี่สิบเซนยาวสองเมตร

นี่นะคะเจ้าของคลิปบอกว่า
สิงหาคมหกโมงเย็น

จอดติดไฟแดงกลางเมืองเลย
แยกสาธรณราธิวาสค่ะ

มันคล้ายแท่งปูนตกลงมาจากด้านบน

ผมยังต้องมาช่วยเก็บแท่งปูน

มาช่วยเก็บนี่นี่เห็นไหมคะช่วยกันเก็บ

อาจจะร่วงลงมาจากสะพานด้านบน

อาจจะมีคนเจ็บหรือเสียชีวิต

นี่ยังดีนะคะว่าช่วงที่เกิดเหตุ
ไม่มีรถจักรยานยนต์ไปจอดที่แบบ
เลยเส้นที่กำหนดปกติเลยเส้นที่กำหนด

ไม่อย่างนั้นโอ้โหอาจจะหนักกว่านี้
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ก็ยังมีร่องรอยของแผ่นปูน
ที่หล่นอยู่อะค่ะที่จุดเกิดเหตุนะคะ แผ่นปูน
หายไปแล้วมันไม่ได้หายชิ้นเดียวนะ
ขอบรถไฟฟ้าที่ทีมข่าวของเราไปสำรวจดู
มันมันเหมือนหายไปหลายชิ้นเหมือนกันอะ

เราได้คุยกับคนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ

บอกว่าโอ๊ยมันหลายครั้งแล้วที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ฝากไปถึงผู้ใหญ่หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ
มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นให้หน่อย เพราะปกติรถมอเตอร์ไซค์มันจะชอบจอดจอดเลยเลยเส้นของจักรยานยนต์มา ถ้าเป็นฝนไม่ตกวันนั้นคนเสียชีวิต เออผมบอกว่าตรงเนี้ยมัน
เขาเรียกอะไรอะ มันอันตรายอะเดี๋ยวนี้ไปไหนมาแต่ไหนมันก็ต้องระวัง จริงๆอะเวลามันตกทีอะเขตเขาจะให้คนมาเก็บ เก็บทีแล้วก็เรื่องเงียบเก็บทีแล้วก็เรื่องเงียบ

เพราะว่าผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ

ในส่วนตรงนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามไปสอบถาม
สำนักงานเขตของพื้นที่เขตบางรักนะคะ

เจ้าของพื้นที่ที่ต้องดูแลในส่วนนี้
คือสำนักงานจราจรและสำนักงานขนส่ง
สัมประธานจากงานจราจรและกรมขนส่ง

เพราะฉะนั้นการทำนุบำรุงการดูแลรักษา
เป็นหน้าที่ของสำนักงานจราจรและสำนักงานขนส่งทั้งหมด
แต่ว่าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
จำกัดมหาชนออกมาชี้แจง
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งที่ร่วงลงมาก็คือ
แผ่นบัวตกแต่งขอบทางวิ่ง

บริษัทขออภัยผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ตรวจสอบแล้วพบว่าวัสดุดังกล่าว
ไม่ได้เป็นส่วนประกอบในโครงสร้างหลักของระบบรถไฟฟ้า
ทั้งสายสุขุมวิทย์และสายสีลม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยืนยันมาว่าบริษัทมีทีมตรวจสอบ
ซ่อมบำรุงโครงสร้างตลอดแนวเส้นทาง
มีกำหนดการตรวจสอบซ่อมบำรุงทุกวัน
บริษัทประสานงานไปในไปที่กรทม.
หาแนวทางป้องกันและซ่อมบำรุงให้มันดียิ่งขึ้น
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ซ้ำอีก
แต่ที่เขาห่วงเขาก็ไม่ได้ห่วงว่ารถไฟฟ้าจะจะหยุดเดิน

คนข้างล่างอะค่ะมันอันตรายมากค่ะ
คนในพื้นที่บอกมันหลายครั้งแล้วด้วยไงพี่อุ๋ย
ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะไอ้คลิปเนี้ย
เป็นโครงสร้างด้านนอกที่เป็นบัวใช่ไหม
แต่มันหล่นลงมามันคือหล่นลงข้างล่างไง